ท่านผู้ชมครับ ใน ชีวิตของคนเราเนี่ย มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่มันเลือกไม่ได้จริง
คุณเข็มมาสอน เราเลือกเพื่อนบ้านไม่ได้ ค่ะ จริง
คือจะทำยังไงจะย้ายบ้านหนีหรือจะยังไง
ก็ต้องชวนเพื่อนมาซื้อบ้านใกล้ใกล้กัน คือถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าเพื่อนบ้านเราเป็นยังไง
ถ้าเรายังทำอะไรหนีไปไหนไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยถึงขั้นจะ หนีไปได้เรื่อยเนี่ย
เราก็ต้องเรียนรู้จะอยู่กับมัน ใช่ค่ะเพราะเราต้องอยู่ยาวค่ะ ใช่ ใช่ไหม
ถ้าเรียนรู้แล้วปรับตัวไม่ได้เนี่ยมีปัญหาทันทีจะเล็กจะใหญ่เท่านั้น
บางทีเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ถ้าเรื่องเล็กมันสะสมสะสมสะสมไง
นี่เป็นปัญหาหนึ่งในปัญหาของสังคมไทยนะครับ
เหตุการณ์เพื่อนบ้านคราวนี้เกิดขึ้นถึงขั้นยิงกันตายนะครับ
ที่เกาะสมุยสุราชธานีหลังหนึ่งเป็นร้านเสริมสวย
อีกหลังหนึ่งเป็นร้านขายข้าวแกงเขาเป็นตึกแถวติดกันหลายคู่หานะครับ
แต่สองบ้านนี้เขาติดกันมีปัญหากันมานานแล้ว
ฝั่งของคนก่อเหตุคือสามีของเจ้าของร้านเสริมสวยอยู่ติดกับบ้านของผู้ตาย
สองสามีภรรยาที่เป็นร้านขายข้าวแกงนะฮะ บ้านเลขที่หกสิบสามในพื้นที่หมู่สามตำบลอ่างทอง
อำเภอกเกาะสมุยสุราชธานี ตึกแถวสองชั้นสร้างติดกันหลายคูหา
จุดที่เป็นร้านข้าวแกงกับอาหารตามสั่งเนี่ยมีผู้ถูกยิงสองศพ
คือนายธนพงศ์บุญมากอายุสามสิบห้ากับภรรยาคือนางสาวสิรินันแสงสว่าง
อายุสี่สิบห้าถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ศีรษะและลำตัวทั้งสองคน
เสียชีวิตในบ้านเลย คนก่อเหตุ มามอบตัวตอนหลังนะครับ
คือนายริวัฒน์ภูมิบุญบารมีพิพัฒน์อายุสี่สิบห้าปี
เป็นสามีของเจ้าของร้านเสริมสวยที่อยู่ติดกับร้านของผู้ตายที่ขายข้าวแกง
หลังก่อเหตุแล้วไปมอบตัวที่สพเกาะสมุยนะฮะ

สถานีตำรวจเลยเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
เขาเห็นเหตุการณ์ด้วยบอกว่าบ้านสองหลังนี้ทะเลาะกันบ่อย
ฝั่งร้านเสริมสวยเนี่ยคือตัวผู้ต้องหาสามีเจ้าของร้านเสริมสวย
ไม่พอใจมานานแล้วที่ร้านขายข้าวแกงที่อยู่ติดกัน
ส่งเสียงดังเวลาทำอาหารมีกลิ่นมีควันอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วเมื่อเช้าก็ถึงขั้นยิงกันตาย
แล้วก็ยิงเข้าไปในบ้าน อยู่อยู่สักพักเนี่ยบ้านข้างเนี่ย
เขายิงเขายิงปืนขู่ในบ้านก่อนเลยนัดหนึ่ง

หรือว่าเสียงอะไรเนี่ยก็ไม่รู้นะสักพักหนึ่งเขาเปิดประตู
แล้วก็เดินถือปืนมาบ้านที่ว่าบ้านผู้ตายครับ
แล้วก็ยิงเข้าไปในบ้านเลยครับยิงผู้ชายก่อนเลย
ผู้ชายล้มแล้วก็ยิงผู้หญิงล้มไอ้ตอนนั้นอะ
ผมแน่ใจว่าผู้ชายตายไปแล้วยังแต่ว่าผู้หญิงยังไม่ตาย
ยังเรียกร้องเอ่อขอความช่วยเหลืออยู่สักพักไอ้คนถือปืนอะ
ก็เดินกลับไปที่บ้านอีกผมนึกว่าจบแล้วไม่ใช่
คือเดินออกไปเติมกระสุนแล้วก็มารอบนึงมาซ้ำจ่อตรงหัวของอิ๋ว
แล้วก็มายิงผู้ชายอีกที่ล้มอยู่อีกทีหนึ่ง
พันธุ์ตำรวจเอกบริบูรณ์อยู่สุขสมบูรณ์ภูมิกับการสพเกาะสมุย
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าผู้ต้องหาก็คือฝั่งร้านเสริมสวย
งที่ส่งเสียงดังมีกลิ่นควันมีกลิ่นอาหารรบกวนร้านเสริมสวย
เมื่อเช้าเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุว่ามีการทะเลาะวิวาดกันสายตรวจก็มาดูแล้วนะ
แต่พอมาถึงเนี่ยยิงกันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันระงับเหตุ
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายนะครับทางผู้ พันตำรวจเอกวิรุณสุวรรณวงศ์
มาจุดเกิดเหตุพร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับ
และนำตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เบื้องต้นตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ส่วนน้องสาวของผู้ตายพร้อมญาติวันนี้ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลเกาะสมุย
ไปรับศพผู้ตายทั้งสองนะครับ
ซึ่งน้องสาวบอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พี่สาวกับพี่เขยต้องมาถูกยิงตายอย่างเยี่ยมโหด
แค่เรื่องทะเลาะกันเกี่ยวกับเสียงดังเรื่องกลิ่นควันตอนทำอาหาร
น่าจะคุยกันดีคุยกันได้
ไม่ใช่ใช้ปืนมายิงกันอย่างเฮี่ยมโหดแบบนี้
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนก่อเหตุให้ถึงที่สุด
แล้วก็จะขอคัดค้านการประกันตัวด้วย
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าเตือนหลายครั้งแล้ว

แต่มันก็ถึงขั้นฆ่าแกล้งกันไม่ได้ไง